อีกหนึ่งปัญหาเรื่องของอีเมลปลอมนะครับ
มาหลอกลวงข้อมูลส่วนตัวของคุณผู้ชม
แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ทางธุรกรรมทางการเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ
ผู้บริหารสถาบันการเงินบอกว่าอย่าลงชื่อง่ายครับ
วันนี้มีคำแนะนำง่ายมาฝากกันด้วย
ติดตามพร้อมกันจากคุณทิตภาสิริพิพัฒน์ครับ อีเมลปลอมนี่เป็นวิธีการในการหลอกลวงลูกค้าที่เรียกว่าง่ายที่สุดพื้นฐานที่สุดนะครับแล้วก็เกิดขึ้นมาในหลายปีที่ผ่านมานึกภาพว่
ง่ายๆว่าเวลาเราได้รับอีเมลปลอมเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าอีเมลเหล่านั้นเป็นอีเมลของธนาคารเนี่ย
มันมีผู้ร้ายนั่งมองอยู่ในกระจก
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าทุกธุรกรรมที่เราทำ
ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะมีคนเห็นหมด
แล้วผู้ร้ายเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำธุรกรรมในการสมัครใช้บริการไปพร้อมกัน
มีผู้ใช้บริการทางการเงินจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพ
เพราะรู้ไม่เท่าทันจนกรอกข้อมูลส่วนตัวส่งกลับไป
แต่เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแนะนำวิธีการสังเกตง่ายๆ
อีเมลปลอมเนี่ย มีวิธีการสังเกตไม่ยากนะครับ
หลักง่ายๆก็คือว่าถ้าเราคุ้นเคยอีเมลที่มาจากสถาบันการเงินเนี่ย
ภาษามักจะต้องเป็นทางการนะครับ
มันจะไม่มีประเภทประโยคทักทายขึ้นมาว่า Hi Tom.
เป็นภาษาอังกฤษต่างๆตรงนี้หรือว่าไอ้ตัวอักษรต่างๆดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย

เราจะรู้สึกว่าไอ้โทนของภาษาที่ใช้เนี่ยมันดูแปลกๆ
โลโก้ผิดไอ้นี่ค่อนข้างชัดเจน

เพื่อรักษาเงินและข้อมูลของลูกค้าทั่วประเทศ
อย่างธนาคารกรุงเทพก็จะมีระบบแจ้งเตือนลูกค้าทุกครั้ง
ที่มีการเข้าทำธุรกรรมทางการเงินบนสมาร์ทโฟน

ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังตัวเอง

ก็อยากจะมองว่ามันเป็นทิศทาง

เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เกิดรู้สึกว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือได้ยินได้ฟังมาเนี่ย
มันจะทำให้ความรู้สึกความมั่นใจเนี่ยน้อยลง
ไม่อยากใช้หรือใช้อยู่แล้วเกิดกังวลขึ้นมา
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้ได้
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากในขณะนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องของเรื่องของมาตรฐาน

เราใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสต่าง

ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พึงกระทำ
ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพย้ำว่า

หรือสาขาธนาคารที่ใช้บริการได้ทันที

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน